ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำปางนะฮะ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาไปขอข้าวจากญาติญาติกิน
เจ็บกันไปสองคนนะฮะหนึ่งในนั้นอาการสาหัสนะครับ
นี่คนนี้นี่ก็เจ็บนะครับ โอ้โหนี่ ตำร

ในพื้นที่ตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะ คนเจ็บสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้วนะครับ
มีนางสาธิประพาอายุห้าสิบห้าปีถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดกระสุนเนี่ยโดนไปสามนัด
เข้าราวนมนัดหนึ่งที่แก้มอีกนัดหนึ่งมือซ้ายอีกนัดหนึ่งอาการสาหัส
ส่วนที่ท่านเห็นตอนแรกเนี่ยชื่อไนโก ถูกยิงกระสุนเนี่ยเข้าที่มือซ้ายหนึ่งนัด
นี่คนนี้คือไนโกนะครับอีกคนนี่สาหัสนะฮะโดนไปสามนัด
ผู้ก่อเหตุคนเจ็บบอกว่าชื่อนายพีระอายุห้าสิบห้าปีเป็นญาติกัน
หลังจากเอาปืนมายิงแล้วก็หลบหนีไป
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่าตอนนั้นเขากับคนเจ็บ
ช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวอยู่จนกระทั่งบ่ายสาม
นายพีระที่เป็นญาติเดินมาหามาขอข้าวกิน
ซึ่งความจริงคนเจ็บเขาก็เอาข้าวมาให้นะฮะ แล้วก็กลับไปเกี่ยวข้าวกันต่อ
จากนั้นพีระเนี่ยนั่งบนพึ่มพำอยู่คนเดียว
ก็ไม่มีใครคิดอะไรก็เป็นญาติกันหมดนะแล้วมันก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น
อยู่นายพีระชักปืนขึ้นมายิงใส่เขานัดหนึ่งนะฮะ
จนเนี่ยฮะชาวบ้านคนนี้ที่เล่าให้เราฟังเนี่ยเขาอยู่ด้วยเนี่ย
เขาต้องวิ่งหนีตาย แต่กระสุนนี่มาถูกไนโกเข้าแขนเลยนะกำลังเขี่ยวข้าวอยู่
บาดเจ็บเลยนะครับ ไปรับกระสุนแทนเลยนะฮะ
จังหวะคนที่จะถูกยิงเนี่ยเขาวิ่งหนีกระสุนเข้านี่เลย
นายพีระยังไม่หยุดนะครับหันไปยิงอีกคนนึงที่เป็นญาติ
ที่ชื่อนางสาธิประพาโดนไปสามนัดครับ
บาดเจ็บสาหัส ตัวของคนที่เล่าให้เราฟังคือคุณเจริญนะครับ
บอกว่าตอนนั้นก็วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตล้มกลิ้งไปกับทุ่งนา
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แล้วเขาก็มาช่วยกันพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ส่วนนายพีระเนี่ยหลบหนีไป ซึ่งไม่รู้ว่าก่อเหตุเพราะอะไร
อยู่ดีก็คลั่งเป็นอาการทางจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะความจริงแล้วไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนเลย
พอกินเสร็จปุ๊บกินน้ำเสร็จปุ๊บก็ไล่ยิงกันเลยครับพอเข้าเอาน้ำ
ครับยิงผมก่อนแล้วก็พอดีคนที่อยู่ทับผม
แล้วก็คนที่ก่อเหตุอยู่ตำบลแล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะครับล่าสุดเนี่ย
ตำรวจต้องนำกำลังไปปิดล้อมจับกลุ่มตัวนายพีระนะฮะ
หนีเข้าป่าไปในเขตพื้นที่บ้านทานนี่แหละ
ที่ตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
นี่กำลังมาปิดล้อมนะฮะซึ่งมีตำรวจเนี่ยถูกนายพีระ
ยิงใส่นี่บาดเจ็บไปคนนึงนะครับกระสุนเข้าขาขวา
ตำรวจโทนิพัฒน์กาจูเป็นชุดสืบสวนของสพแม่เมาะ
ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว แต่ยังต้องปิดล้อมพื้นที่แถวนั้น
นี่คือตำรวจที่ถูกยิงบาดเจ็บนะครับขณะเดียวกันค่ำที่ผ่านมา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลำปาง พลตำรวจรีมงคลสัมภวผล
ที่มาติดตามความคืบหน้าของเหตุการณ์นะครับบอกว่า
คนที่ถูกยิงที่สาหัสเข้าโรงพยาบาลโดนไปสามนัด
คือนางสาธิประพาเป็นพี่สะพ้ายของผู้ก่อเหตุนะครับพี่สะพ้ายของนายพีระ
ล่าสุดตอนนี้เสียชีวิตแล้ว ค่ะ
กระสุนนี่เข้า ราวนม เข้าแก้มแล้วก็มือซ้าย
สาเหตุเนี่ยเบื้องต้นจากการสอบสวน พยานแวดล้อมตำรวจบอกว่านายพีระ เครียดนะจากความผิดหวังท้อแท้ในชีวิต
อยู่ดีก็เลยชักปืนขึ้นมายิงใส่ญาติ นี่ปิดล้อมตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านนะหนีเข้าป่า
ปิดทางเข้าป่าไปหนีไปทางข้างหมู่บ้านมายิงต่อสู้กับตำรวจ
ยิงใส่ตำรวจมาสองนัดตำรวจโดนกระสุนไปนายหนึ่งบาดเจ็บ
นี่คือตอนนี้ใช้วิธีปิดล้อมไปก่อน
ตำรวจบอกเพราะว่ามันมืดแล้วนะฮะถ้าบุกเข้าไปจะอันตราย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะวางแผนในการบุกเข้าพื้นที่อีกทีนึง เหมือนกับ ท้อแท้ในชีวิตที่เป็นอยู่ จากนั้น
สี่นัดก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คนร้ายเนี่ยหลบหนีเข้าไปในป่าป่าข้างทางในหมู่บ้านเนี่ย

คือตอนนี้ความเคลื่อนไหวของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุก็คือนายพีระเนี่ยมันเงียบหายไป
หลังจากที่มีการยิงประทะกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ
แล้วคาดว่าเขาเข้าไปทางป่าข้าวโพดนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่กล้าเข้าไปนะครับ
เดี๋ยวรอให้เช้าก่อนจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่อีกทีนึง
เพราะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าที่เงียบหายไปเนี่ยคือกบดานหลบหนีซ่อนตัวอยู่
หรือจะถูกกระสุนจากการยิงตอบโต้ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่

แต่ตอนนี้มันมืดแล้วนะฮะยังเข้าไปไม่ได้
กำนันในพื้นที่เปิดเผยประวัติของนายพีระนะครับ
เคยก่อคดีฆ่าแฟนตัวเองแล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงมาแล้วนะฮะ
เพราะระแวงว่าเป็นชู้กับแฟนตัวเอง
ฆ่าคนตายมาสองคน
เพิ่งพ้นโทษออกมาได้สองปี
นี่มายิงคนตายไปอีกหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง
แล้วกำนันในพื้นที่บอกว่ามีประวัติเรื่องการเสพยาเสพติดจนหลอนด้วย
ตอนนี้ชาวบ้านหวาดระแวงไปหมดแล้ว
ขนาดพี่ชายของนายพีระเนี่ย

ยังไงถ้าจะจับจับตายเลยก็ได้นะ
เพราะไม่รู้ว่าถ้าเกิดรอดออกมาแล้วไปติดคุกแล้วออกมาอีกก็ต้องมาอยู่แถวนี้อีกอะ

มาก่อเหตุตรงนี้อีกครั้งนี้

ก็ผมสืบถามพี่พี่สายของเขาว่า
เขาคงจะเสพยาครับ

ตอนนี้คือชาวบ้านภาวะกันหมดแล้วมั้งเนี่ยภาวะ
ครับผมวันนี้พี่ชายว่าต้องเจ็บตายอย่างเดียว

ก็ต่างคนต่างหลบหนีแล้วตอนนี้ชาวบ้านปิดบ้านปิดช่องหมดแล้ว

คืนนี้ชาวบ้านปิดบ้านปิดช่องหมดแล้ว

ไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือว่าหนีไปไหนแล้ว